คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหนุ่มก๊อตจิรายุเขาออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ
บอกเลยว่ามีแต่ช็อตฟินฟินทั้งนั้นเลย

ช่วงนี้ใครก็ขยันออกกำลังกาย

มัดอย่างคู่รักก๊อตจิรายุและโบเบนเจวันไง
โอ้โหถือว่าเป็นคู่รักนักออกกำลังกายตัวจริง
และเมื่อหนุ่มก๊อตต้องสำรวจอุปกรณ์ออกกำลังกายให้น้องโบแล้วนั้น
บอกเลยเดียนใจบดี
อีฉันอยากจะสิงอุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะซิส
แม่สายตาน็อตทำอีฉันและสาวละลายหนักมากค่ะ
แต่อยากถามว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันเล่นอย่างนี้จริงหรือจ๊ะ
พ่อหนุ่มก๊อตเป็นลม